ที่นครราชศรีมาเกิดเหตุไฟไหม้ร้านค้าตลาดเสริงสางนะคะ
ซึ่งร้านต้นเพลิงเนี่ยจำหน่ายสินค้าเบตเตอร์เล็ต
ซึ่งในนั้นก็มีพวกพลุดอกไม้ไฟซึ่งเป็นเชื้อเพลิงอย่างดี

ชาวบ้านเนี่ยหนีตายกันอลละหมานเลยค่ะ
ร้านนี้จะขายทั้งพลุดอกไม้เพลิง
โอ้โหคุณนึกว่าฉลองอะไรไม่ใช่นะ

ใช่คนถ่ายนี่หลบแทบจะไม่ทันเลยค่ะ
ก็เป็นเหตุการณ์ที่แตกตื่นกันทั้งตลาดนะคะ
เกิดขึ้นช่วงสายเมื่อวานนี้เองค่ะ
ที่ร้านค้าแห่งหนึ่งใจกลางตลาดอำเภอเสริงสาง

เจ้าหน้าที่ต้องระดมรถดับเพลิงมากถึงสามสิบคันนะคะ
มาช่วยสกัดน้ำฉีดเอาไว้เพื่อไม่ให้เพลิงลุกลาม
ใช้เวลาควบคุมเพลิงกว่าสามชั่วโมงนะคะ

มีสินค้าพวกพลุดอกไม้ไฟแล้วก็มีถังแก๊สด้วย
ก็เลยทำให้เกิดระเบิดขึ้นเป็นระยะ
นอกจากนี้เพลิงที่ลุกไหม้นั้นก็สร้างความเสียหาย
ให้กับร้านค้าข้างเคียงอีกเก้าหลัง
แต่เคราะห์ดีนะคะที่ไม่มีใครอยู่ในร้าน
ส่วนผู้ที่อาศัยก็หลบหนีออกไปได้ทัน

แต่ถ้าประเมินมูลค่าความเสียหายเนี่ยค่ะคุณผู้ชม

เจ้าหน้าที่ก็คาดการณ์ว่าสาเหตุของไฟไหม้
น่าจะเกิดจากไฟฟ้ารัดวงจรค่ะ
แต่อย่างไรก็ตามก็ต้องรอเจ้าหน้าที่นั้นพิสูจน์
หลักฐานตรวจสอบข้อเท็จจริงอีกครั้งด้วยนะคะ